ไม่ต้องห่วงครับคือนอนอยู่หน้าสตูนี่ฮะใคร อยู่แถวนี้เนอะ
ตรีคนใหม่อย่างเป็นทางการถูกต้องไหม
งจี้เธอติดตามไหมฮะ

น่าจะพลิกโผล่คุณแม่ก็เลย เขาบอกว่านายกคนนี้คนที่สามสิบหรือ

รอบที่สอง เราต้องใช้คำว่ายี่สิบเก้าเทอมสอง

ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ติดกันวะ ติดดิ

ก็จะต้องติดตามว่าการเมืองเขาบอกจะเริ่มร้อนแรงมากขึ้น

นายกไม่สามารถเป็นแบบ
ค่แปดสมัยก็คือแปดปีสองสมัยถูกไหมคะ สองสมัย

อันนี้ถ้าเกิดของลุงตู่เนี่ยค่ะ

ก็คือมีโอกาสได้ต่ออีกรอบนึง
แต่ดูรัฐธรรมนูลก่อนยังเหมือนเดิมป่ะ

คือแม้รัฐบาลชุดนี้อยู่ครบ
รัฐบาลลุงตู่สองเนี่ยอยู่ครบ

แต่สสวาระเนี่ยสี่ปีกับรัฐบาลวาระเต็มที่เลย

เพราะฉะนั้นก็มาลุ้นว่ารัฐบาลชุดนี้
ที่เขากำลังทำคำถามความเกิดขึ้นมาเหมือนกันว่า
รัฐบาลชุดนี้จะอยู่ครบเทอมหรือเปล่า นี่ไง อืม

นะครับผมหลายต่อหลายคนก็ลุ้นอยู่อย่างนี้

คำถามนี้คนไทยทั้งประเทศถาม
แต่เขาบอกว่าจะเห็นก็จะรู้ว่าครบไม่ครบ
เนี่ยก็ต่อเมื่อหนึ่งเปิด
มันก็จะเริ่มเห็นแบบว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้ว

เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยคอรมอแบบแต่งตั้งถูกต้องไหมครับ
แต่ครั้งนี้คอรมอที่แบบว่าส่วนใหญ่มาจากพักการ

เราก็จะต้องรอหลังจากนี้อีกสักสองสามอาทิตย์เราก็จะเห็นว่า
โฉมหน้าคอรมอลเป็นยังไง โปรดเกล้านายกรัฐมนตรีก่อน

ครับผม ข่าวแรกของวันนี้นะคะ เป็นข่าวออนไลน์จากไทยรัฐนะคะ
คือคุณแม่ยังสาวถึงกับร้องไห้ทันทีเพราะว่าโรงพยาบาลดัง
ให้สามีขี่จักรยานยนต์ขี่มอเตอร์ไซค์พาเธอไปคลอด

เกิดเหตุนะคะได้รับการร้องเรียนจากนางสาวจินดารัฐอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

ติดใจการรักษาพยาบาลของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
ระบุว่าวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย

เดินทางไปรักษาเนื่องจากฝากท้องไว้ที่โรงพยาบาลแห่งนี้
ปรากฏว่าได้รับแจ้งว่าลูกนั้นมีอายุครันเพียงสามสิบสามสัปดาห์

ถือว่ามีความเสี่ยงเพราะยังไม่ครบกำหนดคลอด
ต้องใช้ตู้อบซึ่งทางโรงพยาบาลนั้นมีไม่เพียงพอ
และปากช่องคลอดของมารดายังไม่พร้อม
จึงต้องนอนรอพอรอรอไปเนี่ย
เจ็บท้องมากแล้วก็มีเลือดไหลออกมาทางช่องคลอด
จึงแจ้งทางโรงพยาบาลว่าเจ็บมากแล้วก็เลือดไหล

จะส่งตัวไปที่อื่นแล้วจะทำใบส่งตัวให้
เพราะว่าไม่มีเครื่องมือเพียงพอ
สุดท้ายก็ไม่จัดรถไปให้
กลับให้สามีพาขี่จักรยานยนต์ไปเอง

โดยแพทย์แจ้งว่าเหตุที่เสียชีวิตเพราะ
เลือดในน้ำคล่ำไหลออกเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์

เพราะว่ามีความดันสูงจากเหตุนี้นะฮะ

สามีภรรยารู้สึกติดใจกับโรงพยาบาลนี้เป็นอย่างมากว่า
ทำไมไม่ทำเรื่องส่งตัวในการย้ายโรงพยาบาล
ที่เห็นว่าตนนั้นมีอาการหนักมีเลือดไหลมาก
แต่กลับให้สามีนั้นขี่จักรยานยนต์พาไปย้ายโรงพยาบาลเอง
ความคืบหน้านะฮะทางโรงพยาบาลดังกล่าว

ก็เชิญนางสาวจินดารัฐแล้วก็นายบอย

โดยไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าร่วมรับฟัง
แล้วก็ใช้เวลาพูดคุยประมาณสองชั่วโมง
กระทั่งนางสาวจินดารัฐออกมาแจ้งว่า
บุตรที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะเป็นบุตรคนที่สอง
คนแรกก็คลอดที่นี่แหละแล้วก็มีสุขภาพดี
แต่วันที่เกิดเหตุรู้สึกว่าปวดท้องหนักมาก
ขณะที่การอธิบายของโรงพยาบาลก็แจ้งว่า

เพราะมดลูกยังเปิดไม่พอปากช่องคลอดนั้นยังกว้างไม่ถึงกำหนด
อีกทั้งคันมีอายุน้อยเฉลี่ยแล้ว สามสิบสาม สัปดาห์
อย่างที่บอกเนี่ยนะคะควรจะมีน้ำหนักตัว หนึ่งจุดเจ็ด กิโล
แต่ว่าเขาบอกว่าเด็กเนี่ยมีน้ำหนักแค่ หนึ่งจุดสาม กิโลตัวเล็กมากนะ
ซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงก่อนจะแจ้งให้รักษาต่อ
อีกโรงพยาบาลหนึ่งที่มีใบประกันสังคมอยู่แล้ว

ทางโรงพยาบาลแจ้งเพิ่มเติมว่าวันเกิดเหตุแม่ของเด็กปวดท้องมาก

แต่ตรวจพบว่าปากมดลูกนั้นปากมดลูกนั้นไม่เปิดและไม่พร้อม

ที่สำคัญโรงพยาบาลนั้นมีตู้อบเพียงสี่ตู้

เนื่องจากเด็กตัวเล็กมากถ้าอยู่ก็จะไม่มีตู้อบ

ทางโรงพยาบาลเวรจึงแจ้งให้รีบไปรักษาต่ออีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ซึ่งมีอุปกรณ์พร้อมกว่าปรากฏว่ายอมรับนะคะว่า
อาจจะมีอาจจะมีความผิดพลาดในการระบบส่งตัวของคนไข้
และการอธิบายของพยาบาลซึ่งเรียกมาพูดคุยแล้ว
แต่ทางโรงพยาบาลยินดีจะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่

และจะให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมาแถลงข่าว
ชี้แจงข้อเท็จจริงให้ทราบต่อไป
นะครับผมก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะนะฮะ
อาจจะเป็นด้วยสุขภาพของคุณแม่ด้วย

ยังไงก็ต้องเข้าตู้อบต้องสองอัพแต่ต้องอบ
พี่แต่ถ้าสมมุติเราไปดูโรงพยาบาลตามต่างจังหวัดอย่างนี้
เขาบอกมันก็อุปกรณ์จริงแล้วตอนนี้ตู้อบมันไม่พอจริง

ชนบุรีจังหวัดใหญ่นี่ที่อำเภออะไรอะ

จะเป็นโรงพยาบาลเล็กหรือเปล่า เออไม่บอก

หนึ่งเขาบอกว่าอย่างที่ตอนนี้อ้ำอธิชาติทำเครื่องกระตุกหัวใจอย่างเงี้ยที่

ตอนนี้ดาราหลายคนหันมาทำเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์เยอะพอ
ตูนไงโดยเฉพาะพี่ตูนเร็วนี้

ใช่ครับไปหน่อยไหมแองจี้เราไปวิ่งแอปแอปไหม

มีเงินเยอะหน่อยคุณแม่ก็บริจาคดีกว่าคุณแม่เอาไปให้ผู้ชาย
ดดำตอนนี้เขาซ้อมวิ่งจากบ้านมานี่แล้วนะ
ทำไมอะ เพราะว่าเขาจะช่วยพี่ตูนนะฮะหลังจากต่อยมวยสุดแล้ว
เมื่อกี้นี้ล่าสุดเห็นวิ่งข้ามพาลอยมา
เก่งมากเลย ชีวิตทุกวันนี้ต้องดีที่สุดนะ

เดินเถอะ เดินเถอะง่ายกว่าเยอะ
ใช่ถ้าฝนตกปุ๊บนี่ทำใจเลย

ถ้าวันนั้นคุณแม่ก็ว่าได้สิถ้าวันศุกร์นั้น
ที่อีน้ำคลองเน่ามันลอยขึ้นมาแม่กล้าเดินไหม

โอ้มาไม่ถึงเถอะ
มันไม่ขยับเลยฉันต้องเอารถเข้าปั๊มอะตรงข้าง

คนอื่นเขาบอกน้ำถึงหัวเข่าค่ะพี่เมียว

นั้นเลยเหรอ เฮ้ยแล้วโทน้ำที่เราเห็นเน่าอะมันลอยขึ้นมา

วันนี้คนติดตามคุณเปรมชัยเสือดำกันเยอะพอสมควร

เพราะเมื่อก่อนเนี่ยคงจะแบบว่ามันไม่ได้ร้ายแรง

แต่ในขณะเดียวกันอีกหนึ่งคดีที่คนจับตามองคือ
ติดสินบน เจ้าพนักงานซึ่งวัน นี้แหละฮะ เมื่อช่วง สายที่ผ่านมาเนี่ย อัน นี้แหละมีส่งมีเสียงไง เออ
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเจ็ด
ได้อ่านคำพิพากษาที่พนักงานอายการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค
ยื่นฟ้องคุณเปรมชัยกรณสูตร

แล้วก็คุณยงโดดเครือจำเลยที่๒
ข้อหาร่วมกันให้ขอให้แล้วก็หรือรับ
ว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
แก่พนักงานเพื่อจูงใจในการกระทำใด
ไม่กระทำการใดหรือประวิงการ
ภาษากฎหมายนี่ยากมากนะฮะหรือประวิงการกระทำ
อันมิชอบด้วยหน้าที่ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเป็นความรู้เป็น ความรู้
ประกอบมาตราแปดสิบสามเสนอเอาง่าย
สรุปที่เราอ่านมาโดยโดยรวมเสนอสินบนให้เจ้าพนักงาน
เข้าใจไหมฮะแองจี้เมื่อกี้ที่อ่านมาประมาณสามบรรทัดเนี่ย
สรุปโดยรวมคือติดสินบนมาตราแปดสิบสามคือติดสินบนเสนอ
หรือให้สินบนเจ้าพนักงาน

คำเดียวกัน แต่ภาษากฎหมายมันจะเป็นแบบ แต่เรา สาม

แต่อันนี้คือภาษาที่เรารู้จักกัน ไม่ให้รอด อ่า
คือเอาง่ายคดีนี้มันเกิดจากคุณเปรมชัย
พร้อมพวกรวมสี่คนเนี่ยลักรอบตั้งแคมป์พักแรม

นะฮะในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
นเรสวนด้านตะวันตกตำบลชะแร
อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี

คุณเปรมชัยแล้วก็คุณยงโดดเคลือ
ได้ร่วมกันเสนอว่าจะให้สินบนแก่เจ้าพนักงาน

ไม่ให้ดำเนินคดีณตอนนั้น
ซึ่งก็ปรากฏว่าเมื่อนำเสนอปุ๊บ

ทั้งนี้สารใช้เวลานะฮะประมาณหนึ่งชั่วโมง

จากคุณเปรมชัยได้มีการพูดส่อเจตนา

จึงให้จำคุกหนึ่งปี

จากสารคดีล่าสัตว์ป่าของศาล

ส่วนนายยงจำเลยที่สองสารพิจารณายกฟ้อง
เนื่องจากพิจารณาแล้ว

เพราะเป็นการพูดคุยคนละเหตุการณ์

ทั่วไปเชิงเสนอและแนะส่วนตัว

แต่ก็ไม่ได้สอดคล้องก็คือเขามีการบันทึกเสียง
แล้วก็เอาบันทึกเสียงนั่นแหละมาเป็นการพิจารณาในคดีนี้
ปกติอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับไม่ว่าจะเป็นคุณเป็นเป็นคนไทยก็มีโอกาสยื่นประกันตัวอยู่แล้ว ซึ่งศาลพิเคราะห์แล้วก็เห็นสมควรโดยตีราคา ครับฮะครับ
ประเมินเป็นเงินสดสองแสนบาทโดยมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
โดยไม่ได้รับอนุญาตจะได้หลังสารตัดสินคำพิพากษาเนี่ย
เราจะได้นักการเมืองจะได้คำพิพากษานี้บ่อย
ห้ามเดินทางออกนอกประเทศโดยโดยไม่ได้รับอนุญาต
คืออุทธรณ์ใช่ไหม อ๋อก็อีกโอ้อีกเยอะ ฮะ ซึ่งเสร็จสิ้นกระบวนการพิจารณาคุณเปรมชั
เป็นการทราบว่าตนเองมีอาการป่วยเจ็บขา
จากนี้ตนจะมีการยื่นอุทธรณ์เพื่อขอสู้ในคดีดังกล่าวต่อไป
ปรากฏว่าคุณวิเชียเนี่ยปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
นานนะฮะเป็นปีสำหรับคดีต้องเรียกว่าเป็นคดีเสือดำเนาะ คดีเสือดำแต่สิ่งหนึ่งที่เราก็ ถูกต้อง
เห็นอย่างหนึ่งคือก็ทำให้รู้ว่าเสือดำยังเหลืออยู่เนอะ เขาบอกว่าตอนนี้หลังนี้เสือดำก็เริ่มโผล่ออกมาเยอะนะ
หลายตัว เสือโคร่งก็เริ่มเยอะแล้ว อุดมนี่เออสม เสือโคร่งก็เยอะนะ แสดงว่าแสดงว่าป่าระบบนิเวศ
ตอนนี้บ้านพ่อเธอมันป่าทับลานจะต่อกับ

เอาก็ทำให้เข้าไปหากันแล้วก็

รอมานานแล้วรอให้ป่ามารวมกันนานแล้ว

มีคนแบบให้วานแบบไปกดเงินอะไรให้เนี่ยมีบ่อยไหม
ลูกน้องมี ลูกน้องอะลูกน้อง แม่มันไม่มีเลขาแต่มีเขาเรียกว่าผู้ช่วยเยอะ

ล่าสุดมีสาวคนหนึ่งสุดแสบคุณผู้ชมครับ
โดนไล่ออกเพราะว่าขโมยบัตรเครดิตของเจ้านาย
รูดใช้ครับใช้ไปกว่าหกล้านบาท
กัญชัยเคยเจอไง เออสมัยก่อนอะ พี่หนุ่มเคยโดนเหรอ

ผู้บังคับการปศสั่งการให้พันตำรวจเอกพาดลนะฮะ
ผาดลจันดรผู้กำกับห้ากองบังคับการ
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรม

นางสาวธมลวันนะครับก้อนทองอายุสามสิบสองปีครับ

ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ผู้อื่นที่ผู้ออกให้

ผู้มีสิทธิ์เพื่อใช้ประโยชน์ในการชำระสินค้าต่าง
ค่าบริการหรือหนี้อื่นแทนการชำระด้วยเงินสด

โดยมิชอบในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน
โดยพันธุ์ตำรวจเอกผาดลนะฮะกล่าวว่า พูดสั้น
เอาบัตรเครดิตคนอื่นไปใช้ ใช่เอาไปรูดเอาไปรูดเงินสดออกมา
หกล้าน ถูก ขณะใช้เวลาแค่ไหนอะ
เขาบอกว่านะครับผมนะฮะเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมปีนี้แหละครับ
เจ้าของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรประการ

มีคนร้ายนำบัตรเครดิตของบริษัทไปรูดใช้จ่าย
มูลค่ารวมความเสียหายเนี่ยกว่าหกล้านบาท
ต่อมาพลตำรวจตรีมัยตรีได้สั่งให้ชุดสืบสวน
ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาเดิมคดีนะครับ
แล้วก็บอกว่าคนร้ายเนี่ยได้นำบัตรไปรูดใช้จ่าย
เต็มวงเงิน ห้าแสน บาททุกเดือน

แสดงว่าเป็นสิบเดือนเลยเหรอหนึ่งปีนะพี่หกล้าน ตั้งแต่

หกศูนย์ เจ้าของบัตรไม่รู้เลย หกศูนย์

เพราะว่านะครับผมเจ้าของบัตรเนี่ยที่เป็น

บัญชีที่ของบริษัทนี้นึกว่าเจ้านายเป็นคนรูด

เขาก็เลยต้องจ่ายเงินไปทุกเดือนคิดว่านายเป็นคนรูด
ก็เลยทางบัญชีเนี่ยก็เลยจ่าย
เพราะยอดแต่ละครั้งเนี่ยก็คือหนึ่งแสนสองแสน
ตลอดระยะเวลาปีกว่าๆลูดไปทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง

นอกจากนี้ยังพบว่ามีการรูดใช้จ่ายหรูหราอย่างเช่น
ไปพักตามรีสอร์ทไปพักโรงแรมหรู

เนียนนะฮะถึงแปดหมื่นบาทต่อคืน

เดินทางภายในประเทศและก็ต่างประเทศ

โทรศัพท์มือถือเสื้อผ้ากระเป๋าแบรนดเนมต่างจำนวนมากครับ

คนก็ต้องคิดว่าเจ้านาย ต้องเป็นระดับผู้บริหารนะครับผม

กล่าวอีกว่าจากการสืบสวนทราบว่าคนร้ายก็คือนางสาวธมนวันเนี่ย

จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับต่อสาร
แล้วก็นำหมายค้นสารพระขนงเข้าตรวจค้น

สินทั้งหมดได้มาจากการนำบัตรเครดิตของผู้เสียหาย

และยังรับอีกว่าเคยเป็นอดีตพนักงานของบริษัทดังกล่าว

จึงได้ขโมยบัตรเครดิตของเจ้านายติดตัวมาด้วย
จากนั้นได้นำบัตรไปรูดซื้อทองคำแท่ง
ก่อนนำไปขายเพื่อเอาเงินสดมาใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย
เช่นซื้อรถยนต์ของใช้ส่วนตัวตัวเครื่องบินจองโรงแรม

ซื้อรถอะไรอะล้านกว่าบาทแน่
รถยนต์มันรูดไม่มันมันรูดดิพอสิตได้ไม่เท่าไหร่อยู่แล้วพี่
สักสี่แสนค่าดาว แต่ค่า รูดดาวไปสี่แสนห้าแสนอะไรเพราะเขาไม่ให้รูดเยอะๆกว่านั้น ค่าดาว รูดดาวไป
ก็ขับเอาบัตรเข้าไปซื้อของแบรนด์เนม
ถูกต้องครับเพราะว่าเขาใช้ชีวิตเนี่ยเหมือนกับเป็นผู้บริหาร
เขาก็ต้องแบบเมื่อไหร่จะมาจับฉันสักทีจับไม่ได้ใช้ต่อใช้ต่อ

แสดงเขาต้องรู้วิธีการใช้เงินของเจ้านายถึงได้ก้าวมา
ถูกต้อง น่าจะเป็นเลขานะ นั่นเป็นเลขาครับ ต้องระดับที่เคยนี่แหละทำบัญชีให้เซ็นให้

เอาเหรอฮะก็เลยขโมยบัตร เขาเลยขโมยบัตรเลย

ขอเตือนคนที่ใช้บัตรเครดิตทุกวันนี้นะ

เพราะว่าในที่สุดแล้ววันหนึ่งไอ้บินที่มาเราก็ลืม
แต่วันนี้ถ้าสมมุติเนี่ยปุ๊บเราใช้ไปเท่าไหร่ปุ๊บมันเด้ง
ที่หนูใช้แอปธนาคารกรุงเทพอะค่ะที่เป็นสปอนเซอร์เราเนี่ยคุณแม่เลิศ

คือขอให้คิดแล้วมันแบบ โอนตังปุ๊บยังไม่ได้กดเซ็นเลยเด้งขึ้นมาเดี๋ยวใจเย็น
เอาง่ายนะ มันดี จริงแล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมว่าเรา ถอนเงิน
บางทีไอ้ใบใบแจ้งหนี้มา เราไม่ได้เปิดดูก็มี
มนุษย์ทุกคนฉันเชื่อไม่มีใครเก็บสลิปหมดทุกคนหรอก
ถูกต้องป่ะแต่วันหนึ่งคุณสามารถเอามาไล่ได้จากไอ้พวกนี้คุณไล่ได้

คือห้างสรรพสินค้าจะบอกแต่ว่า หกพัน บาทเคาน์เตอร์
ยี่สิบเอ็ดอ้าวซื้ออะไรวะ ยี่สิบเอ็ด ถ้าเราไม่ได้จดไว้อะเรา แล้วอย่างนี้ พี่เมียว อย่างเงี้ยเขาต้องเซ็นไหมอะ
ต้องเซ็นอันนี้มันก็ต้องเอาไม่อันนี้อันนี้คือหักออกไง
ที่เขาเอามาใช้อย่างนี้แสดงว่าเป็นแบบ ไม่แต่แต่บาง
บางร้านเขาไม่ดูรูดเสร็จแล้วก็จบ แต่อันนี้คือ
หรืออาจจะเป็นแบบว่าหักเลยไงไม่ต้องเซ็น
ไม่แต่อยากเตือนคุณแม่เพราะคุณแม่ชอบวีน

ไม่ได้รูดสิมันขึ้นไง ปึ้งไงเธอ

ตอนตึ้งอ๋อสงสัยเป็นบัตรเสริมที่ทำให้เด็กไว้อย่างนี้

แต่ว่าเหรียญเศษเงินในรถหายหมดแล้ว ครับผม

พวกเหรียญสิบเหรียญห้า ใช่ ใช่น้อยๆมีมีสองร้อยแหละ เอาตังค์หลังตู้เย็นไป ใครนะปอมแปม ที่เงินหลังตู้เย็น
ท่านผู้ชม วันนี้เรารู้ว่าน้ำมันกัญชามันเยอะเหลือเกินสารพัดอาจารย์ออกมา ไม่ขโมยอะไรเลย
แอบอ้างสรรพคุณครับเดี๋ยวกลับมา

นี้ผลิตน้ำมันกัญชากันแม่บ้องสูบมาด้วยเลยกฎหมายบ้องมันยัง
ผ่านนะฮะ เดี๋ยว กลับมาเล่าให้ฟัง อุปกรณ์ทางการ แพทย์สักครู่ เดียว เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว เนียนๆ ไป อะกลับมากันฮะ จะพูดก็พูดเถอะก่อนที่จะเข้าข่าวเนี้ยครับผม
วันนี้ด้วยความที่โอเคละพรบกัญชาออกมาปุ๊บ
คุณอย่าลืมอีกสักครั้งนะว่าคุณจะต้องป่วยนะ

แล้วทุกวันนี้ปัญหาคือปัญหาทั้งหมดภาพองค์รวมคือ
เรายังไม่มียังไม่มีกัญชาออร์แกนิคจริงเลย แล้วกัญชาจริงที่มันจะใช้รักษาโรคมะเร็ง ถูกต้อง
หรือโรคอะไรได้มันคือกัญชาพันธุ์ไทยแท้

ซึ่งกลายเป็นว่าทุกวันนี้คนไปเอาพันธุ์กัญชามาจากเมืองนอกเมืองนาเนี่ย
แล้วก็ถามว่าดินที่คุณปลูกกันออร์แกนิคคุณรู้จักกันไหมว่าออร์แกนิค
มีพื้นที่ตรงไหนบ้างที่เราไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลง อืม
อะไรก็แล้วแต่เราเชื่อว่าทุกพื้นที่เนี่ยมันใส่กันหมด
สิ่งที่จะต้องมาทำยาจริงนะวันนี้
มันจะต้องดินจะต้องไม่เคยผ่านสารเคมีมาเลย
แล้วเราถามว่าเกษตรกรคนไหนที่ดินไม่เคยผ่านสารเคมีมาเลย

แล้วคุณจะมั่นใจได้ยังไงว่าอีกัญชาเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นมา

แต่ไอ้หกต้นนั้นปลูกยังไงให้เป็นยา

คุณจะไปหาไอ้พันกระลอกหางกระลอกแดงใช่ไหมฮะเขาหาง
คุณจะไปหาที่ไหน พันธุ์ไทยแท้อยู่ใน อืม
เพราะว่าเราปราบปรามกันไปตั้งนานแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันจะต้อง
สิ่งหนึ่งที่น้ำมันกัญชาที่รักษาได้จริง

แบบออร์แกนิค ออร์แกนิคจริง
ทุกวันนี้วิถีชาวบ้านเรารู้ว่าวิถีชาวบ้านทำกันเป็นหมดเลย
คือการเอาไปต้มใส่หม้อหุงข้าวพี่
แล้วมันก็จะไปใช่ทุกวันนี้คือวิถีชาวบ้าน
คุณแยกด้วยวิธีการต้มต้มหม้อหุงข้าวเอา
แล้วคุณก็สกัดกันเองคุณไปใส่น้ำมันมะพร้าวคุณไปใส่นู่นใส่นี่

ข่าวที่เขารักษาหายรักษาหายได้จริงมันคือผ่านการคิดของหมอมาแล้ว

อย่างเช่นผู้สื่อข่าวเขาบอกที่อำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยไปจับคุมคุณธนากรอุดม
อายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดปีนะฮะได้ที่บ้านพักในซอยโรงสูบ
แม่ชื่อโลเคชั่นดีนะฮะ ชื่อเป๊ะเลย ซอยโรงสูบ

มีเคตามีนด้วย นะฮะแล้วก็มีไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
ของกลางเนี่ยประกอบไปด้วยกัญชาแห้งห่อด้วยกระดาษฟอยล์สีทองน้ำหนักบรรจุประมาณ แปดจุดหก กิโลกรัม ครับ
แล้วก็สองมีเคตามีนแบ่งบรรจุใส่ถุงพลาสติกเนี่ยนะใส กดปิดนะจำนวนแปดถุง
น้ำหนักประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดสามสาม กรัมสามีขวดบรรจุน้ำมันกัญชา แปดสิบ ขวด
ประมาณ หนึ่งพัน ขวดเนี่ยแกลลอนสีขาวแอลกอฮอล์เหลวยังใส่เลย
แอลกอฮอลเหลวคุณไปใส่ได้ยังไง
ญ่เนี่ยนอกจากนี้ยังพบอุปกรณ์การเสพเช่น บ้องกัญชาสองบ้อง อืมครับ
ยังไม่พอเจอบ้องต้องเจอเขียง
มีสิวางไว้ใกล้บ้อง
ดูทีนี้เขาก็อัดแท่งมาแล้วไงคุณดูอุปกรณ์การแพทย์
ปรากฏตำรวจไปถามว่านี่ทำอะไรทำอะไรทำไมเยอะอย่างนี้
ได้ไปเรียนวิธีมาเขาบอกเขาไปเรียนวิธีการทำน้ำมันกัญชามา

สูตรในการผลิตมีส่วนผสมทั้งแอลกอฮอล์นั่น

กัญชา น้ำมันมะพร้าว
ส่วนขั้นตอนวิธีการทำไม่ขอเปิดเผย
โดยกัญชาเนี่ยก็ซื้อมาจากกรุงเทพมหานคร

เขาบอกว่าไอ้ที่จะรักษาได้คือใช้กับอะไรพี่รู้ไหม
ขมิ้นชัน ซึ่งคุณธนากรยังบอกอีกว่าน้ำมันกัญชาเนี่ยใช้หยดใต้ลิ้นรักษาโรค
ภูมิแพ้คลายเครียดนอนหลับสบายรักษาโรคอื่นได้อีกสารพัดโรค
ตาม ข้อมูลเลยนะ นะ ซึ่งในตลาดมืดเนี่ยจำหน่ายกันอยู่ขวดละ ห้าร้อยถึง
อันนี้ก็เรื่องจริงอยู่นะฮะแต่มีการเพจขายกันอย่างจงครึ่ม
โดยตนผลิตจำหน่ายให้กับวัยรุ่นและกลุ่มทั่วเคตามีนมึงมาไว้ทำไม
เกี่ยวนะ แล้วน้ำมันยาสลบช้างแล้วก็มีกลุ่มคนทั่วไปในราคา สามร้อยถึงห้าร้อย
นำไปขายต่อสักห้าร้อยถึงสามพันเขาว่าอย่างนั้น อันนี้ขายยาแล้วเนี่ย
ราคาสิบเท่า มันยาเสพติด นี่ขายยาละ ขอบอกสักนิดนึงฮะว่าเจ้าหน้าที่เขาฝากถึงประชาชนว่า
ที่ใช้น้ำมันกัญชาขอฝากไปซะหน่อยนะการลักลอบผลิตนั้นไม่มีมาตรฐาน
ไม่ถูกสุขลักษณะ ผิดกฎหมายนะฮะ คุณยังผิดกฎหมายอยู่นะ คุณใจเย็นๆอีก สองสาม เดือน ครับ ฮะ
แบบถูกกฎหมายมันออกแน่นอนแล้วใจเย็น แล้วแต่ในขนาดเดียวกัน อันนี้พี่ว่าน่าจะฉวยโอกาส
วันนี้มันมีผลต่อสุขภาพนะฮะ ก่อนจะทำอะไรเนี่ยโอเคคุณปรึกษา ครับผม
ถ้าสมมุติคุณไม่มั่นใจที่ไปปรึกษาหมอทั่วไปคุณปรึกษาหมอที่แบบวิถีชาวบ้านก็ได้
แต่ไม่ใช่อย่างนี้ เป็นหมอสมุนไพรซึ่งมันมีอยู่ แค่ทางเลือก ถูก เขาบอกว่า
ก็บอกเป็นน้ำมันกัญชาถ้ามีแอลกอฮอลนี้ก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้
กัดร่วมกัน คนเราเนี่ยเขาบอกให้ให้หาขมิ้นชันที่มันบริสุทธิ์จริงๆกินเข้าไปแล้วมันดีจริง ครับ

ว่าสิ่งหนึ่งที่ขมิ้นชันยังไงคุณกินไปเลยหกเม็ดสิบ

นี่เราจะรู้ได้ไงอันไหนมันดีไม่ดีเต็มตลาดไปหมดอะแก
มันจะต้องดูว่าอันไหนดีไม่อันนี้แหละคือปัญหา

นะฮะเพราะฉะนั้นก็โดนจับกันไปตามระเบียบนะครับถ้าผิดวิสัยหรือว่าผิดแบบจุดประสงค์นะฮะนะครับ

อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่คนไทยทั้งประเทศนะฮะ

หลายคนเตรียมตัวเดินทางไปขอพรที่ต่างจังหวัด
หลายคนก็เล็งปลีกล้วยหลังบ้าน
ว่าเอ๊ะงวดนี้เนี่ยจะมีอะไรเลขอะไรงอกออกมาหรือเปล่า
ต่างคนก็ต่างเตรียมตัวคว้าโชค
งวดนี้มาเป็นเลขของตัวเองนั่นเองนะครับ
แต่สำหรับครั้งนี้มีวิธีการลุ้นโชคง่ายกว่านั้น

แม้คุณจะไม่ถูกหวยหรือถูกลอตเตอรี่รับประทาน
หรือใต้ดินอย่างแองจี้รับประทานนะฮะ
คุณใช้ปลายนิ้วอุปการณ์ในการลุ้นโชคแค่นั้นนะฮะ

อ๋อเป็นมิกบรมวุฒิครับ
เขามีทองแสนให้ลุ้นกันยาวทุกงวดนะฮะ
ทั้งต้นเดือนกลางเดือนยันปลายปีนู้นเลยนะครับผม
กดเลยดอกจันทร์ห้าห้าศูนย์ดอกจันทร์สี่เหลี่ยมโทรออกฟรี

อีกครั้งหนึ่งกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรี
ที่บอกว่าดอกจันทร์ห้าห้าศูนย์ดอกจันทร์กดห้า
กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกฟรีลุ้นรางวัลทองแสนทุกงวด

นะฮะและที่สำคัญกดได้ทุกวันนะครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือนนะครับผม
ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ
ยิ่งกดมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับคุณผู้ชมครับ
และกดมากดแล้วก็มาลุ้นกันทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวดนะครับผม
ไม่แน่นะฮะตัวคุณเองอาจจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นก็ได้
รีบไปกดกันเลยนะฮะย้ำกันอีกครั้ง
กดดอกจันทร์ห้าห้าศูนย์ดอกจันทร์ห้าสี่เหลี่ยมโทรออกฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ นะฮะลุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวด ถูกครับ ครับ
กดได้วันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือนถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้นะฮะ

ในช่วงหน้าใครจะเสนอข่าวเรื่องแรปเปอร์หนีแฟนสวยระดับนางงามไปว่า

ชาวสิเดี๋ยวชาวนำเสนอแต่ไม่ใช่ตัวผมนะ
อ้าวมาเลย พี่เหมียวอ้าวมาเลย จะเป็นใครช่วงหน้า เดี๋ยวมาเฉลยครับ เป็นนางงาม
อะกลายเป็นประเด็นร้อนในให้หลายคนสงสัย
เมื่อเพจบันเทิงชื่อดังเจ๊มอยรอ

โพสต์ข่าวแรปเปอร์ดัง
หนีแฟนสวยระดับนางเอกไม่ใช่นางงามนะ

เที่ยวอาบอบนวดมาใช้บริการแบบเหมา
เหมา เหมาห้อง นอนกับเด็กยาว

แถมพูดถึงศิลปินดารานุ่มคนอื่นในวงการที่อ้างว่าเป็นหนึ่งในผู้

มีการคอมแบบคนนี้แม่ทุกวันนี้เก็บสแปมแบบบุญจริง

นางเลิศ นางบอกว่ามีการพูดถึงศิลปินดาราหนุ่มคนอื่นๆในวงการที่อ้างว่าเป็นผู้ที่มาเคยมาใช้บริการแล้วด้วยนะ

ซึ่งเพจดังกล่าวเนี่ยนะฮะโพสต์ภาพข้อความนักร้องสายแรป หนีแฟนไปออฟสาว

พร้อมก็ไม่เห็นจะแปลกเนอะ
พร้อมทั้งเขียนบรรยายว่าโปรดใช้จักรยานในการเผือก
วันก่อนไอ้จ้อยไปอาบอบนวดแถวห้วยขวางแอบเห็นนักร้องสายแรปเมามากับเพื่อน
มาใช้บริการแบบเหมาเหมา เหมาห้องนอนกับเด็กแบบยาว นอนจนตื่น
ไม่ใช่มากันแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงนะ
ไอ้จ้อยสงสัยว่านักร้องสายแรปเนี่ยเมียก็สวยระดับนางเอก
ทำไมมาซื้อบริการแถวนี้แถมฮียังชอบแบบเหมาทั้งที่ดาราคนอื่น
อาทิ คุณพ่อสายฮิป มาออฟเด็กแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็รีบกลับ
เพราะกลัวเมีย ดูโอเก้าศูนย์ ปากเลยรู้แล้ว ดูโอเก้าศูนย์ก็มักหิ้วกลับ คุณพ่อสายฮิปแล้วคุณล่ะ
ดูโอเก้าศูนย์ใครวะ

เพราะว่ากลัวคนเห็นโปรโมชั่นเด็ดร้านนี้ทำให้นักร้องสายแรป

เคยมาชวนกูไปนั่งเฝ้าด้วย
วันนี้วันนี้ผมมาด้วยเพราะผมเคยลงพื้นที่

ครับผม แต่เขาบอกว่าวันนี้ทำให้นักร้องสายแรปยอมเหมา
เพราะมีเด็กไม่เกินยี่สิบห้าแต่ถ้าแก่กว่านมต้องใหญ่
อ่าใช่ อ่าเขาบอกต้องใหญ่ๆหน่อย
ปลอผัวแรปกูกับการซื้อแดกคงเป็นเรื่องปกติ
มีแฟนไว้อุ่นใจแต่อาจลีลาไม่ถึงเท่ากับเด็กมั้ง
ใช่ไหมล่ะงานนี้ทั้งชาวเน็ตก็เลยพูดชื่อเป็นอักษรย่อ

รวมไปถึงการแสดงความคิดเห็นว่าอย่างว่าแต่นักร้องสายแรป

บ้างก็มองว่าอาจจะไม่ใช่คนที่คาดเดาก็ได้
ข่าวแบบนี้จริงหรือเปล่า
ก็อยู่ที่เราคิด

ครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวก็ต้องไปตามสืบกันเองแล้วกัน
เออถ้าใครติดตามวงการบันเทิง

อีบ้า ครับผม

เห็นน้องจบโครงการก็ยิ้มตลอดเลย
แรกยิ้ม ครับผมพี่เหมียวยิ้มสิครับ
นะฮะ คุณเลว
มันง่ายกันขนาดนี้เหรอคุณแม่เขาไม่กลัวเหรอว่า

คนมีชื่อเสียงเราไปเราไม่กลัวเหรอ วันไหนนายไม่อยู่กูจะหลอกไปหลอกเดี๋ยวจะเอาไปบาร์
เป็นเรื่องของธรรมชาติของฮอร์โมนแต่หนูหมายความว่าเรามีชื่อเสียง
ไม่มาไง โอ้มึงดูเป็นผู้ชำนาญนะเช้า
แล้วถ้าสมมุติว่าน้องแองจี้กลัวคนเห็นอะไรอย่างนี้เหรอ?

สบายมดดำไปส่งอยู่แล้ว เออ

น้องชิปปี้เขาเลิกลากับคุณอองตวน
ปินโตแล้วแฟนนักมวยอ้าวเฮ้ย กลับมาคืนดีกันแล้วนะได้แววว่า

เขามาถูกจับตาว่าขายขนมจีบกับ
ชิปปี้หรือเปล่าหนุ่มบอยก็ออกมาพูดเลย

ก็แซวกันมาตั้งแต่ยุคไหนแล้วซึ่งผมกับอองตวนก็รู้จักกันดี
ชิปปี้ก็สนิทกันไม่มีอะไรเกินเลยมากกว่าคำว่าพี่น้องเลย
แล้วก็ไม่ได้กังวลอะไรที่เป็นคอมเมนต์โจมตีก็ไม่เห็น
ผมเห็นแต่คอมเมนต์คนอารมณ์ประมาณจิ้นกันซึ่งตอนนั้นผมเข้าใจ
เพราะก็จิ้นจากในละครที่เราแสดงด้วยกัน ถูกต้อง
ชิปปี้เลิกกับอองตวนผมรู้จักข่าวรู้จักน้องบ้างนิดหน่อย
ไม่ได้เจาะอะไรมากคือคนที่แยกกันข้างในเขาต้องมีแผลสดอยู่แล้ว
เราไม่กล้าไปถามอะไรมากเหมือนไปย้ำเขา
แต่ก็คือรู้ว่าเขากำลังค่อยประคองตัวอยู่แล้วก็เริ่มดีขึ้น
ไม่ได้ถึงกับปรึกษาเขาบอกก็เขาก็แค่เล่าให้ฟังบ้างแล้วก็ให้กำลังใจแหละ
เพิ่งออกงานช่องสามนี่ใช่ไหมเล่นคู่กับใครนะ
คู่กับเต้ยใช่ป่ะเอาจริงก็เสียดายนะ
คู่นี้เขารักกันมากแล้วเขาก็น่ารักเวลาโพสต์รูปเวลาเขาอยู่ด้วยกันก็เสียดายอะ
บอกถึงคนที่เชียร์นะฮะไม่ได้ไม่ใช่นะครับเราเป็นพี่น้องกันครับ
อาการชิปปี้เที่ยวที่เห็นไม่ถึงกับเศร้าแต่เขาก็ไม่ล่าเริงเหมือนช่วงก่อน
ผมว่าเป็นเรื่องปกติของคนที่เฮิร์ตเดี๋ยวคงดีเอง ครับผม
ละครละครกำลังจะออก ตอนนี้ก็คือบอยก็ถูกโยงมาแค่นั้นเองนะฮะซึ่งไม่น่าจะไม่น่า

นานแล้วเนอะ

พี่บอยเหรอเขาก็ไม่มีหรอกพี่
เพราะมันผูกมัดไงพี่ว่าคนชอบอิสระ

ได้ไหม ก็ได้นะมีแฟนก็คือมีแฟนอิสระ

เราก็ให้ตังค์แฟนแล้วเราก็เดินออกจากห้อง
ไม่ใช่มีแฟนอีกบ้า ไม่แต่เขา
ถามว่าอยากมีก็คงอยากมีแต่มันยังไม่ใช่เวลา ยังไม่ถึงเวลา

ถูกไหมตายคนเดียวอยู่แล้วล่ะชีวิตอย่างพวกเรามันไม่มีผัวจะอยู่กับเราจนวันตายหรอก
อีบ้าแต่เวลาที่มันมีปัญญากิน กินไป ไม่เชื่อแต่พอคุณแม่
จะเป็นอะไรคุณแม่จะเฮือกเฮือกนะหนูเชื่อจะมีคนล้อมหน้าล้อมหลังคุณแม่เยอะ
แล้วก็จับมือคุณแม่กดหมึกสีแดงแล้วปั๊มเข้าไป ปั๊มบนกระดาษยี่สิบสามสิบใบปั๊มเข้าไปปั๊มปั๊มปั๊ม เออแล้วเขียนว่าตอนที่คุณมดดำทำสัญญานี้ยังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน เหรอ อ๋อเพราะฉะนั้นแล้ววันที่เสียต้องใส่ถุงมือ จับปั๊มปั๊ม จะได้คนปั๊ม เอาไฟลนลายมือให้แบบพังมือก่อน นะครับผมล่าสุดนะครับผม
ปั้นจันของเรามาขอบคุณแฟนๆที่แห่มาให้กำลังใจ เบรกก่อนไหมเบรกก่อนเลยครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าปั้นจันฮะจะบอกความในใจสักครู่เดียวฮะ ช่วงหน้าค่อย ปั้นจันขอบคุณแฟนๆครับแห่ให้กำลังใจ
หลังเจอดราม่าโพสต์การเมือง หลังจากที่นักร้องนักแสดงหนุ่มน้องปั้นจันของเรานะโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นเรื่องการเมืองถึงเรื่องการสืบทอดอำนาจ พร้อมทั้งบอกว่าอย่าบ่นมากทำมาหากินมีเยอะก็ช่วยคนอื่นทำบุญเยอะๆไม่ใช่กินแต่กินแต่เหล้าปาร์ตี้มันทุกคืนจนจนกลายเป็นประเด็นดราม่าทั่วโซเชียลนะครับล่าสุดเมื่อปั้นจันมีงานโชว์ตัวอีเวนท์ที่จังหวัดอุบลราชธานี
มีแฟนๆเนี่ยตามมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก จนภายในบริเวณงานเนี่ยดูคับแคบไปถนัดตาเลยทีเดียว ซึ่งปั้นจันเองก็ได้ repost ภาพ แล้วก็คลิปจาก ไอ จี Story ของแฟนๆมาลง ไอ จี ของตัวเอง พร้อมทั้ง
ยนแคปชั่นว่าขอบคุณแฟนๆอุบลด้วยครับสำหรับกำลังใจ เรียกว่าโมเมนต์ดีๆ ที่ทำให้เจ้าตัวยิ้มได้หลังเจอดราม่าหนักในโลกโซเชียลมา

เป็นเจ้าสาววางแผนไว้ขนาดไหนฮะ ยังไม่ได้วางแผนเลยนะคะจริงๆส่วนธีมเดี๋ยวก็

เพราะนอกจากจะหล่อแล้วก็เกรี้ยวกราดมากในทั้งเรื่องเนี่ย
ฉากจบเมื่อคืนนี้ยังสร้างสิ่งที่น่า

โอ้เพื่อนเจ้าบ่าวยังหล่อคิดดูเองแล้วกัน

นะฮะ ไอ้น้ำมันจากข่าวแรกหรือเปล่าคะ

คุณคะเต้นอย่างนี้แล้วยังหล่อย

กลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ฮะอาทิตย์นี้
กลับมาเจอกันทั้งอาทิตย์นะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ